เห็นคู่นี้เขา return กันแล้วท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านบ้างดีกว่าวันนี้วันที่เก้ามีนาคมแล้วนะฮะ ช่วงนี้ราศีไหนมีโอกาสจะ return กับรักเก่าเก่า ค่ะ
ดวงชะตาใครที่จะกลับมา return ในเวลานี้นะก็คือราศีตุล ราศีกันเนี่ยในช่วงประมาณสักเดือนมีนาคมจนถึงเดือนกันยาเนี่ยมีโอกาสกลับมา return ในสายสัมพันธ์ที่คุณคิดว่าจะยืนยาวนั้นและมั่นคง อืม
ตอนที่ป่าแยกกับพี่จุ๋มตอนนั้นคือขอโทษนะฮะหมดเนื้อหมดตัว บ้านจะอยู่ยังไม่มีเลย จริงๆ จนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีบ้าน พี่จุ๋มแกก็
น้อยใจนะแกบอกว่าดวงแกไปขัดดวงป๋าในวันนั้นดวงมันขัดกัน
คือดวงเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มันลึกอย่างนั้นเราก็ต้องเอาดวงกำหนดชีวิตสิ ดวงเป็นแค่ข้อมูลเพื่ออธิบาย
ในความเป็นไป ดวงเขาสองคนเนี่ยนะเขาคบกันมาเขาได้เจอพบคบหา อืม
แล้วประเทศเนี่ยมีชีวิตไม่ใช่ไม่มีโอกาสนี่ก็ไม่พี่จุ๋มก็ไม่ใช่มีโอกาส
แต่ในการที่เขาสองคนคบหามาแล้วเนี่ยระยะเวลาหนึ่งจนมีลูกมีเต้า
แล้วพ่อแม่ของแต่ละฝ่ายก็รู้ว่าใครเป็นใครยังไง แล้วประเทศก็มีความรับผิดชอบ
ต่อความเป็นไปในระดับหนึ่งของชีวิตที่ควรจะเป็นดังนั้น
ต่อกันพอจะพูดได้แต่ถ้าเกิดผมพูดอย่างนี้กับสาธารณชนทั่วไป
ที่ไม่บรรลุนิติภาวะหรือไม่เข้าใจในสภาพนี้
เป็นคนขัดดวงข้าเลิกกับมึงแล้วอย่างนี้จบเลยเหรอ
ใช่ไหมแต่อย่างนี้พูดไปเขาเรียกว่าอ๋อที่แกกับฉันสุขบ้างทุกข์บ้าง
ทะเลาะกันบ้างดีบ้างฉันดีใจฉันดีกับแกแกหึงฉันวุ่นวาย
ก็เป็นเพราะอลิมรณะต่อกันฉันเข้าใจแล้วจบ

พี่จุ๋มคิดว่าพี่จุ๋มดวงขัดป่าเทพถึงขนาดไปโกนหัวบวชชีพรามเลยเหรอบวชชี ป่าไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้เรื่องเอ๊ะทำไมทำอะไรก็ไม่สำเร็จ
บ้านก็ต้องมาขายมาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับแบบว่า
มีแต่ปัญหาเรื่องธุรกิจการงานเนี่ยเราอาจจะแบบเออเจ้ากรรมนายเวรเราอาจจะเยอะ
ก็เลยคิดว่าอยากไปก็ชอบทางเนี้ยไปก็เลยไปโกนหัวก็เลยบวชชี
ถามว่าเราไปบวชเนี่ย มันใช่ไอ้บวชเนี่ยมันต้องเป็นจังหวะที่มันมันน่าบวชถึงบวชสิ

มันไม่ใช่ว่าไม่มีจังหวะจังหวะนั้นซึ่งเรากำลังแบบแหมกำลังเหนื่อยมาก
ซึ่งทำหมูกระทะตอนนั้นหายืมเงินคนมาลงอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ตรงนี้ที่ทำให้เราเฮ้ย คิดกับยังไงเนี่ย
กำลังอธิบายว่าพี่จุ๋มถ้าเกิดอยากจะเข้าหาธรรม
ก็เป็นเวลาที่เราโป่งโล่งในเวลาหนึ่งได้ไหมที่ไปสงบตรงนั้น
หรือไม่ใช่บวชเพราะว่าเศร้าแล้วไปบวชแต่ต้องการเรียนรู้ตัวเองอย่างมีสติ
ว่าจิตของเรามันเป็นอย่างไรผมอธิบายถูกต้องไหมป่า
พี่จุ๋มเขาอธิบายให้ฟัง ดวงของประเทศไม่สามารถจะร่วมหุ้นทำธุรกิจธุรกรรมกับใครได้
ข้อที่หนึ่งนะหรือเอาชื่อเสียงพี่เทพไปใช้ในการทำธุรกิจธุรกรรมอะไร
พี่เทพเขาต้องป่าเทพเนี่ยเขาต้องทำอะไรเป็นของตัวเขาเอง
เพื่อเขาจะได้รับผิดชอบไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อน จะถูกผิดดีชั่ว
และระหว่างที่เขาดำเนินไปอย่าไปทักอย่าไปแอะอย่าอุดนี่นั่นปล่อยเลย
แล้วถ้าเกิดอะไรพลาดเราประคับประคองอันนี้ ทำได้ถูก ต้อง
เพราะดวงพี่เป็นอริมรณะต่อกันจึงหมายถึงว่า อริมรณะในทางเสียก็คือว่า
ถ้าเราคิดแข็งพร้อมกันคิดเท่ากันมุ่งไปเท่ากันฉันก็เมียคนนึง
แกต้องฟังฉันพังทั้งคู่แต่ในความหมายคือเดินตามหลัง
อันนั้นหลัวล่วงไว้เก็บ เขาจะเห็นไม่เห็นไม่รู้เก็บ
แล้วไม่พูดอะไรไม่พูดอะไรกระทบกระเทือนจิตใจเท่านี้แหละเข้าใจยัง
เท่านี้จบแล้วไม่ใช่แปลว่ามันไม่อยู่ด้วยกันไม่ได้
ประเทศผมอธิบายดีประเทศเข้าใจ ถูกต้องถูกต้องเลยก็ประมาณ

แต่แน่นอน เราจะทุกครั้งที่เราได้ยินว่าป่าเทพทำธุรกิจอะไร
พวกเราพี่น้องในวงการบันเทิงเนี่ยจะเป็นห่วงยิ่งกว่าตัวเอง
ขอบคุณมากเลย เนี่ย ป๋าก็บอกว่าเออสิ่งที่ป๋าทำมั้งนี่ไง ลุ้นเลย มันลุ้นจริงๆ ป๋า
ถ้าป๋าไม่ทำบ้าๆบอมาหรือทำในสิ่งที่ป๋าคิดนะ
เขาก็มองไม่เห็นตรงนี้หรอกไม่ต้องพวกสื่อพวกอะไรกันแล้วแต่
เพราะป๋าทำมานานแล้วใช่เพราะแกก็เห็นว่าป๋าทำมาจริง
กว่าปีสามสิบปีทำไอ้ที่จนทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
แต่เขาไม่เข้าใจว่าโอเค เราทำตรงนี้มันเหมือนกับเราก็ได้อยู่ตลอดอะไม่รู้
คำว่าได้ของป่าคือ ก็คือหมายความ ได้ใน
อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็ได้อะไรที่มันอยู่ได้ไปได้อีกอะไรอย่างนี้
เขารักเขามีความ สุข เหมือน เหมือนมีเอ้ยจะแย่จะแย่มันมีอะไรมาช่วยเราจริงๆนะ
มันไม่มีเทวดามาช่วยจริงบางอย่าง

ตามดวงเนี่ยป่าเขามีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี
เป็นดาวครูหรือดาวครูอยู่ในความเป็นของตัวเอง

ข้างหน้าข้างหลังรายละเอียดปลีกย่อยไม่เคยปล่อย
เพราะอะไรเป็นห่วงถึงความรู้สึกจิตวิญญาณ

บางทีมันเราดูไม่ครบดูไม่ได้

หน้าแกจึงเหมือนแบกโลกเอาไว้ทั้งโลก

เพราะมันเป็นพันธะจิตวิญญาณในความผูกพัน
ที่ออกมาจากเนื้ออนุเนื้อของประเทศโพงาม

เพราะผมดูหลายช่วงวัยของอายุคน

จึงรู้ว่าราศีธนูมันคือเกิดจากคันธนูกับลูกธนู

จะต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่คุ้มครอง

เพราะฉะนั้นเนี่ยป่าเนี่ยมันไม่ได้มีใครมาคุ้ม
ตัวแกต้องคุ้มตัวเองเนี่ยเหนื่อยมากลากเลือด
เข้าใจยังนี่คือชีวิตแต่อย่างหนึ่งเราก็เฝ้ามองว่า
คนเกิดราศีธนูส่วนใหญ่หนึ่งคนกลุ่มหนึ่งเป็นพระ ที่บวชอยู่
สองพี่เอกก็ทำเรื่องการศาสนาสร้างวิหารปู่โต
แล้วก็ทำให้เป็นที่ศักระของคนที่พัฒนาสร้างไปเรื่อย
ชีวิตมีความสุขกับสิ่งที่เป็นป่ามาทำเรื่องโคกระบือ
ควายอะไรก็ตามทีที่ทำแกมีความสุขเรื่องนี้มาก
เพราะฉะนั้นนี่ไงทำไมป่าไม่ทำให้เป็นเรื่องเป็นราว
กรณีที่ว่ามีมูลนิธิดูแลโดยป่าเป็นประธานมูลนิธิ
ฉันทำมายี่สิบปีฉันทุ่มเทตั้งใจมันจะมีคนเขามีความสมัครใจว่า
โอนเงิน ร่วมบุญช่วยแล้วส่วนหนึ่งป๋าก็ต้องเอามาบริหารจัดการว่า
ป่าไม่ได้เสกได้หายตัวได้หรือไปไหนอิ่มทิพย์ได้แน่นอน
ข้าก็ต้องกินต้องใช้นะชาวบ้านเขาบอกอะยินดีเลย
หมายถึงว่ามูลนิธิก็ต้องมีเจ้าหน้าที่

เราต้องเตรียมมีมูลนิธิมีเจ้าหน้าที่แล้วก็ต้องแจกจ่ายเงินเดือน

เพราะป่าไม่ชึ่งเพิ่งมาคิดทำทำโดยที่ไม่เคยพึ่งใครมานานแล้ว

โดยการที่จะต้องดูแลสรรพสัตว์มากมาย

คนเขาจะได้ให้ป่าเป็นสรณะ
เป็นต้นเป็นประธานในการทำกิจกรรมนี้

มูลนิธิเพื่อดูแลนี่ทำไมไม่ถาม
ตรงที่ว่าตอนนี้ป๋ามีมีโครงการแล้วว่าเราจะทำเป็นแบบโฮมสเตย์ขึ้นมา
แล้วให้ทุกคนมาเรียนรู้ในของท้องถิ่นอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วมีวัวควายมีไถนาให้เห็นกัน

ไม่ใช่ว่าเราไม่ไปเรียนรู้ได้เลย

แต่ยังไม่ได้เริ่ม ปลูกอะไรสักอย่างเลยที่พูดยังไม่ได้เลย

ยังไม่มีเงินเลย

คืออยู่ในกรุงเทพมันจบแน่ๆเลย

ชำระหนี้ได้ในบางส่วนนะ ตั้งแต่ขาย ตั้งแต่ ขายนมเปี๊ยะมาแกได้นะ บางส่วนก็ได้บ้าง เนี่ยก็ไม่

ก็หมื่นกว่าบาทต่อวันต่อวันปี
ขายได้สองหมื่นแล้วขาดทุน ขาดทุนทุกเดือนเลยทุก
ช่วงอะไปเจอไอ้ที่ดีๆก็มันก็ฟุกได้อะไร
ก็ยังก็ยังพอใช้หนี้ได้บ้าง ก็เรียกว่าเออ
มันก็รู้สึกว่าดีกว่าที่เราไม่ได้คิดทำอะไร
พี่จุ่มเข้ามาช่วยอะไรบ้างในขนมเปี๊ยะเนี่ย ช่วยขาย

ก็ไม่ใช่แต่เราเราต้องออกไปกับป๋านะ

ร้อนก็ร้อนนะ ไปสามคันนะรถสามคัน

ที่ละแสนสองแสนแล้ว อืม นี่ก็ต้องหลายๆเดือนหน่อยถึงว่าเออรวบรวบรวมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม มันมีหนี้อยู่เท่าไหร่ป๋าจ๊ะ เออก็เบาบางไปเยอะมากแล้วล่ะ
แต่ว่าเรายอมต้องยอมสละอะไรบางส่วนเหมือนเป็นที่เป็นทางที่เราเคยมีของเราก็ยกยกเข้าไปเถอะ ไปจำนำ เขาไว้แล้ว อะไรเงี้ยตัดตัดออกไปเอาเป็นว่าทุกวันนี้ไม่มีบ้านแล้วกัน
บทเรียนให้ไปเอาเงินธนาคารมาเนี่ย
สมมุติว่าเราผ่อนเดือนละสี่หมื่นเนี่ย อืม
แรกเนี่ยคุณต้องหาดาวให้เขาก่อนไม่รู้จะกี่แสนละ
แล้วเสร็จแล้วส่งส่งเป็นเดือนเดือนละสี่หมื่นก็
หักเราประมาณ สองพัน ต้นต้น
แล้วตอนนั้นมัน เป็นดอก เนี่ยเรามานั่งทึก นอกนั้นเป็นดอก
ถ้าเอาเงินพวกนี้ไปให้ลูกหลานกินจะดีกว่า หรือไปให้สัตว์กินจะดีกว่า ก็จะไม่ อืม
มีเมื่อไหร่ไม่มีตังค์ก็จะไม่เอาบ้านกับพูดกับมันอยู่ตลอด

ราศีไหนในปีนี้ฮะมีโอกาสจะหมดหนี้หมดสินหรือสถานการณ์การเงินจะดีขึ้นนั่นแหละ
พุทธองค์ได้ตรัสไว้เลยว่าความเป็นหนี้คือทุกข์
เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นหนี้แล้วคือตอนนี้เป็นหนี้ไปแล้วใช่ไหม
มันก็ต้องมีวิถีชีวิตที่จะต้องปลดเรื่องหนี้สินนั้น
เพราะหนี้ส่วนใหญ่ของคนที่เป็นหนี้แล้วปลดเปลื้องยากคือหนี้เพื่อการบริโภค
คือรูดบัตรเครดิตต้องการอยากได้นู่นนี่นั่น
แต่หนี้เพื่อการลงทุนเราไม่สามารถที่จะกำหนดหนี้นั้นได้อย่างเดียว
มันมีคนตรวจสอบเราคือธนาคารว่า
เพราะฉะนั้นมันมีคนช่วยเรากรองวางแผนอยู่แล้ว
คนที่เป็นหนี้โดยถูกหลักเหตุและผลในสติปัญญาในการลงทุน
แล้วมีการกรองแล้วแล้วเป็นหนี้เป็นความหนักใจ
แล้วธุรกรรมธุรกิจดำเนินไปมันจะใช้หนี้ได้หมดเมื่อไหร่นั้น
ราศีกันกับราศีตุลชัดเจนมาก
ที่จะมีเกณฑ์ดวงชะตาที่จะหมดหนี้หมดสินในปีสองพันหกสิบต่อปีสองพันหกสิบเอ็ดนี้

มีโอกาสจะลืมตาอ้าปากเป็นเศรษฐีมีบ้านหลังใหม่กับเขาบ้างไหม
ดวงป่านี่เขามีดาวพันธุพันธุในดวงนี้
พันธุอยู่ในเรือนราหูก็แปลว่าครึ่งกลาง

ไม่ใช่สาระสำคัญของป่าป่าจะนอนที่ไหนจะยังไงก็ได้
นี่คือรากเดิมของพืชตรงนี้นะนี่คือความหมาย
ส่วนพี่จุ๋มน่ะบ้านเนี่ยคือพันธุเนี่ยมันไปเป็นประในพื้นดวงชะตาเดิม
แต่มันเป็นสภาวะที่เป็นความผูกพัน
คือบ้านจะเล็กจะไม่สมบูรณ์จะไม่ใหญ่ขออยากมีบ้าน
มันเป็นความผูกพันบ้านตัวเขาเป็นนะแต่ทีนี้เขาจะได้บ้านเนี่ย
ก็ต่อเมื่อเป็นบ้านที่มันไม่สมบูรณ์บ้านที่ไม่ครบถ้วน
บ้านที่อาจจะต้องเป็นหนี้เป็นสินหรือผ่อนชำระ
ที่ป่าพูดถูกว่ามีเงินสดไปซื้อบ้านแต่ราคาบ้านมันแปลก
ว่าราคาตอนนี้มันสามล้านพอเก็บเงินได้อีกสิบปีมันขึ้นไปสิบล้าน
แล้วมันหนีเราตลอดเพราะฉะนั้นมึงจึงเหมาะสำหรับในการที่จะอยู่ในคนในการบริหารหนี้
หรือวางแผนเรื่องของการบริหารสินทรัพย์ซึ่งมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
แล้วดวงพี่จุ๋มเนี่ยดูจากในดวงแล้วเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะมีบ้านส่วนตัวผาเองเนี่ยจะอยู่อย่างไรก็ได้
คือดวงชะตาคือเหมือนพระไปอยู่ที่ไหนเดี๋ยวก็มีคนให้ที่อยู่อาศัย
ให้ที่พักพิงที่ไม่ได้แบบเดือดร้อนอะไรมากมาย
ทุกวันนี้ก็ยังนอนที่นอนปิ๊กนิกอยู่เลย ใช่
อันนี้คือเรื่องบ้านจบยัง มีเกณฑ์จะได้บ้าน จบ
ก็ลองมาดูว่า ว่าผมจะแม่นไหม มีความมีความต้องการ
กลางปีนี้จนถึงกลางปีของสองพันหกสิบเอ็ดเนี่ย
พี่จุ๋มกับป่าเทพที่ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยคงจะมีบ้านดังปรารถนาสักหลังนึง
ไม่ต้องผ่อนนะไม่ต้องผ่อนถึงเอาไง ถ้าถ้าผ่อนก็ไม่เอา บ้านยัง ไงก็ได้ไม่ สมบูรณ์ไง ที่บอกว่าไม่สมบูรณ์ไง ก็คือ
เสาเอกก็มีบางคนดวงแค่หลังคา
แล้วเขาบอกว่าต้องหาลูกหลานมาให้มันครบ มาช่วย เสริม ช่วยเสริมกัน

ธุรกิจใหม่ มีไหมมี

มีธุรกิจน่าจะมี มีมีคืออย่างนี้นะ
มันมีสิ่งที่ทำให้ได้คิดจากสิ่งที่เป็นอยู่

หรือป่ามี ประสบการณ์มากขึ้นหรือ ป่ามีบริบทบางประการในโอกาสที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ถูกต้อง
นับตั้งแต่วันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา
จนถึงสิบสองมีนาคมเนี่ยในห่วงเวลานี้มันมีดาวดวงหนึ่งคือดาวพฤษฎีโคจรเข้าสู่เรือนลาภะ

แต่มันยังเป็นสิ่งที่ยังไม่แน่ใจในความเป็นไปในตัวป๋าเพราะงี้นะ
หลังนั้นแผ่วไปเว้ยเปิดเทอมแล้วเรื่องไอ้ป๋าจะเริ่มมีบริบทที่ตกผลึกว่า

โอเคละคนรู้จักแล้ววางไลน์ในการทำงานให้พี่จุ๋ม
หรือใครดูตรงนี้นะแต่ตัวเอง
วางลายแล้วว่าจะไปทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันจะเกิดไอเดีย
ความคิดในเรื่องที่ว่าเนี่ยแล้วเป็นรูปธรรมเห็นชัดเนี่ยนะ
รอบแรกสิบสองมกราถึงสิบสองมีนารอบสอง หกกันยายนเป็นต้น
ไปทุกอย่างจะเริ่มก่อเกิดถ้าระหว่างนั้นก่อเกิดอะไรมันจะ
สำเร็จที่ผ่านมาเนี่ยป๋าจะมองสิ่งหนึ่งคือคนเกิดราศี ธนู
คนเกิดราศีพิจิกเนี่ยมันจะมองไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงเหมือน
กับแบบ เอาง่ายคือดับเครื่องชนอย่างเดียว มองไม่รู้จะไป
ไงขอไปนะดับเครื่องชนแต่ปีสองพันหกสิบเป็นปีที่สามารถเห็นเลยแสง
สว่างตรงนู้นแล้วไปได้แต่ลึกมันมีความหวาดระแวงอะไร
ไหมเออแต่ที่เราจะทำไปเนี่ยเราคิดครบหรือยังวะเนี่ยเรามอง
ครบหรือยังแล้วมันจะเอาทุนที่ไหนโอ้อะไรอีกหลายเรื่องแล้วก็ไม่อยาก
เป็นหนี้ใครที่แบบให้เป็นหนี้ทั้งหนี้บุญคุณและหนี้เงินจะ
ทำอย่างไรดีว่าให้มันมีเงินก้อนหนึ่งที่พอดีเริ่มต้นหนึ่ง
แล้วไปสองสามสี่ที่ไม่ต้องเป็นหนี้ทั้งแบงค์และเป็นหนี้ทั้ง
ต้องไป ก้มหัวให้ใครอย่างมีความเชิดชูชื่นชมในความเป็น
ไม่รู้ กำลังอยากทำอะไรใช่ไหมตอนนี้

มีความรู้ออกมาจากท้องพ่อท้องแม่ท้องแม่เมื่อไหร่

ก็ทุกคนไม่ว่าจะเป็นไหนประวัติมหาเศรษฐีอะไรกันแล้ว
แต่ทุกคนก็ต้องเจ๊งมาเสียหายมาเยอะแยะ
ป๊าก็ยังเคยอ่านเคยรู้ประวัติของอีกหลายๆคนที่เขามีความรุ่งเรืองมาอย่างเงี้ย
เขาก็มีเขาก็เหมือนกันกับเรานี่แหละ
คือผมอึดอัดมากอยากจะบอกป๋าให้ข้อหนึ่งนะ

คือเราเคยเฝ้ามองป่าตั้งแต่เรื่องทำน้ำ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องออยหรืออะไรแต่ละอย่างนะ
คือเรารู้สึกแบบทำไมไม่มีใครมันไปช่วย
หรือว่า หรืออธิบายให้ป่าได้เข้าใจว่ามาตรฐานโรงงานอุตสาหกรรมเรื่องแบบนี้
ทำแบบนี้แล้วไปงี้ได้เพราะเห็นถึงความตั้งใจ
ไม่มีเลยป่าเหมือนหัวเดียวกระทิมรีบในวันหนึ่ง
แล้วเห็นแล้วรู้สึกแบบเออแล้วจะมีไหม
ที่หนึ่งดวงชะตานี้จะประสบความสำเร็จในตอนแก่
ป่านี่จะมีอายุยืนถึงขนาดทำตรงนั้นได้ไหม
เราก็เห็นดวงแล้วทำได้ข้อที่หนึ่งเลย
ข้อที่สองดวงชะตานี้มันจะมีวันที่รวยไหมที่แบบว่ามีเงินแล้ว
หนี้หมดแล้วและมีเงินที่จะทำในสิ่งที่อยากทำอย่างมีความสุข
และมีทรัพย์สินเหลืออยู่ที่ดินก็มีเงินก็มีก้อนหนึ่งเนี่ยสบาย
มีในดวงนี้มันมีไงเพราะฉะนั้นนี่คือ เห็นเห็นสองประการสามประการนี้ อืม
แล้วจะเริ่มต้นเมื่อไหร่เริ่มต้นปีสองพันหกสิบ หกสิบเอ็ดเนี้ยสองปีเนี้ยเห็นเลยว่าถ้าเกิดป๋าคิดทำอะไรเริ่มต้นอะไร
มันจะเป็นการลงทุนในรอบสุดท้ายของชีวิตที่มันจะมั่นคงและสำเร็จที่ไม่ผิดพลาด
เพราะความโลภเพราะความไม่รู้แต่มันจะเป็นองค์ประกอบที่ใครก็ช่วยใครก็ช่วยแล้วก็ไม่ต้องเป็นหนี้บุญคุณและหนี้เงินใครแต่มันเป็นไปด้วยพลวัตของมัน
ใช่ใช่ อัน นี้จริงชัดไหม ชัดไหม
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้คิดจะทำเลยมันเหมือนคนที่มาช่วยให้ทำอะเออเราก็ไม่ได้ไปลงทุนอะไรเท่าไหร่

รู้เลยนะว่าอะไรรู้เลยนะว่าอะไร อะไร
ป๋าจะทำเหมือนกับโฮมสเตย์หรือเป็นเหมือนกับมากกว่าโฮมสเตย์ก็คือเป็นการดูแลคนสูงวัยที่เขาเรียกว่าอะไร ที่สวน
มันเป็นโลกของคนโลกจากนี้ไปมันจะเป็นโลกของคนสูงวัยที่ว้าเว
เขาต้องการเรียนรู้ชีวิตแบบธรรมชาติต้องการเห็นวัวเห็นควายเห็นเป็ดเห็นไก่เห็นไร่สวนเลือกนาแบบสบายใจแล้วก็อยู่ในพื้นที่ไม่ไกลจากกรุงเทพและไม่ไกลจากสถานพยาบาลที่สามารถดูแลจัดการบริหารตัวเองได้
ป๋าอาจจะเป็นต้นโมเดลของตรงนี้เพราะมันเกิดที่ญี่ปุ่นแล้ว แล้วเขาทำได้เพราะเขาเกิดราศีธนู ซึ่งมันหมายถึงเป็นราศีที่เป็นเหมือนชีวิตกึ่งมูลนิธิแห่งชีวิต
แล้วหนึ่งหนึ่งคือหมายความว่าเราจะทำยังไงให้เป็นสิ่งที่คนมามาเที่ยวได้แล้วก็เขาก็จะได้เห็นแล้วเขาก็จะได้อาจจะช่วยเราได้บางอย่างอะ
ช่วยค่าฟางไว้ใส่ช่วยค่า วัวให้กับ ควายอย่างนี้โอเคแต่ให้ป่าเป็นตั้งเป็นมูลนิธิแต่ป่าก็ไม่อยากทำเพราะว่ากลัวกลัวในสิ่งที่ที่เรากลัวอยู่หมายความว่าจะทำอะไรจะทำจริงหรือเปล่าเอาไปไปให้สัตว์จริงหรือเปล่าอะไร หลายๆอย่างซึ่งบางทีเราทำถูกต้องเนี่ยแต่บางบางคนเขาก็มองป่าถึงไม่อยากจะให้มีจุดช่วยค่าน้ำอืมตรงนี้ขึ้น อืม

กันตอนนี้น้ำ ก็ประมาณนั้นแหละฮะ น้ำมีนานี่ออกยัง
ธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำโอเคไหม

เรารู้ตัวว่าเราจะอยู่ยังไงถ้าเรายังรักเขาอยู่เราคงต้องยอมในการเดินตามไปแต่บางทีเดินไปถ้าป๋าพูดมาบางคำทำให้เราแบบเจ็บเอ้ยตัดใจตัดใจตัดใจ
ความจริงเนี่ยตายไปมันก็เป็นความจริงอยู่ตลอดเวลาไม่เหมือนคำที่เราเสแสร้งขึ้นมาแล้วปลอบใจตัวเองมันเป็นสิ่งที่หลอกลวงมันไม่สามารถที่เป็นจริงได้